คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่ข่าวของสาวน้อยคนสวยคนนี้ดีกว่านะคะ
น้องแป้งลูกของพี่เอชายามิดชัยนั่นเอง
วันก่อนเนี่ยเราเพิ่งอ่านข่าวไปในเรื่องของหัวใจของน้องแป้ง
บอกว่าช่วงนี้เป็นสีชมพูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณพ่อเป็นสีเขียว
คือไฟเขียวให้ลูกสาวมีแฟนได้นั่นเอง
เรามาอัปเดตเพิ่มเติมหน่อยยังไงพี่เอลูกสาวมีแฟนแล้วเคยเจอแฟนลูกสาวบ้างหรือยัง
ก็ไปถามพี่เอเรื่องนี้ค่ะพี่เอบอกว่าตอนแรกเนี่ยเอาจริง
ไม่เคยห้ามเลยนะไอ้เรื่องอยากจะมีฟงมีแฟนเข้าใจเด็กวัยรุ่น
เหมือนจะไฟเขียวคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อน
ล่าสุดของล่าสุดพี่แจ๊กกะลีนใช่ไหม
หรือว่าแฟนน้องแป้งเป็นใครยังไงหล่อหรือเปล่า
ค้อนควับเขาให้บอกว่าอย่าถามเยอะ

แล้วก็ไม่ได้เปิดไฟเขียวขนาดนั้น
ก็เขียวพอสมควรแต่ไม่ได้เขียวเขียวเออ
ซึ่งน้องแป้งเองก็รู้พาหนุ่มมาแนะนำหาคุณพ่อแล้วเหมือนกัน

เพราะว่าพี่เอนี่นะคะเขามีกฎที่ว่าห้ามทำอะไรที่อยู่นอกสายตาพ่อเด็ดขาดค่ะ

อยากจะบอกว่าแป้งไม่เคยปิดบังพี่ทุกเรื่อง
ตั้งแต่ตั้งแต่พี่สอนลูกมาเนี่ยตั้งแต่ลูกเข้าโตมาเป็นสาวเนี่ย
ตั้งแต่มัธยมดีกว่าแล้วมีอะไรแป้งจะไม่มีอะไรที่จะเป็นความลับ
บางทีเขาก็มาขออนุญาตพ่อหนูขออนุญาตไปทานข้าวกันนะไปเลยลูก
แต่ที่ไม่ได้เนี่ยคือหนึ่งหนูไปในที่รับตาคนไม่ได้
แต่ว่าพี่เอก็วาดภาพแบบว่าอุ้มหลานยังพี่
อุ๊ยเรานี่นะอันนี้

พี่แจ๊คคุณก็ถามล้ำนำอนา
ไม่ไปลูกเขาไม่คืออย่างนี้

ถ้าลูกมีแฟนแล้วก็คิดวาดฝันว่าจะแบบมีครอบครัวหรือเปล่า

ดิฉันโดนด่าหูหูชา โดนบ่นเยอะอะคุณ

แป้งเขายังเด็กแล้วก็เพิ่งมีแฟนเพิ่งเปิดตัวกับคุณพ่อไปนะคะ
พี่เอก็ใจเย็นนะเห็นยิ้มหวานแบบนี้อุ้ยด่าดุเหมือนกันนะ

ที่ครอบครัวพี่เอชายาช่วยกันทำนี่นะ แบบดีมากน่ารัก

ถือเป็นการเปิดตัวคอนเทนต์ครีเอเตอร์คนใหม่ก็คือพี่นาภรรยาของพี่เอ

แล้วคือมีความเป็นธรรมชาติสูงมีความเขินกล้องมากด้วย
แต่พอให้ทำคอนเทนต์มือใหม่ก็สู้ตายเหมือนกัน
แต่งลิเกแต่งหน้าแน่นสวยร้องประชันพี่เอบ้างจ้า
หนู เรียกร้องอะไรมาดูดูพี่บ้างขอพี่นาแต่งลิเกขอพี่นาเล่นลิเก
มีขอพ่อทำใจ
ด้วยนะ เดี๋ยวก่อนสิรอให้เขาดังกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง
เต้าก็ช่วยกันนะแม่มาช่วยหนูทำกับข้าวนู่นเนี่ยค่อยค่อยพยายามหาทางให้เขาเข้ามา นี้เราต้องเรียกว่าพี่นาเด็กปั้นพี่เอ เออได้ เป็นเด็กในสัง
แต่ตามติดได้นะคะกับครอบครัวบ้านนี้นะคะ